ใครที่อยากจะไปเที่ยวแบบโฮมสเตย์มีแนะนำกันด้วยนะคะ
เพราะว่าฤดูการท่องเที่ยวปีนี้
เที่ยวแบบโฮมสเตย์ที่ริมแม่น้ำโขงได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะคะ
มีการดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยวิถีการท่องเที่ยวแบบสโลไลฟ์
ที่สำคัญค่าพักค่าที่พักนี่ถูกเพียงแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
คุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณพาเราไปชมกันค่ะ
เสียงเรียกขวัญของพ่ออุ๊ยนายวิรัตวิเวกวิน
เป็นกิจกรรมแสนอบอุ่นต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างเมือง
ที่เดินทางไกลสู่สุดชายแดนไทยริมฝั่งโขง
ที่โฮมสเตย์บ้านท่าขันทอง ตำบลบ้านแซว อำเภอเชียงแสน
จังหวัดเชียงราย ให้การต้อนรับแบบเป็นกันเอง
หลังจากล้างไม้ล้างมือจะได้ทานขนมพื้นบ้าน
ปิ้งข้าวจี่ เผาข้าวหลามร้อนๆ
ให้นักท่องเที่ยวหลังเดินทางมาเหนื่อย
แม้ที่นี่จะคือจังหวัดเชียงรายแต่ยังได้สัมผัสประเพณีชาวอีสาน
เพราะอดีตพื้นที่แห่งนี้มีคนอีสานอพยพมาตั้งรกราก
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า ในยุคอีสานเขียว
จึงได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมอีสาน
ผสมผสานกับวัฒนธรรมชาวเหนือ
อย่างเมนูอาหารกลางวันที่มีทั้งส้มตำแจ่วบอง
แกงไก่บ้านเสิร์ฟบนขันโตก
นั่งทานบนเสือใต้ต้นไม้ใหญ่
เหมือนล้อมวงทานข้าวกับครอบครัว
แต่หากนักท่องเที่ยวอยากทำอาหารทานเอง
ก็สามารถเก็บผักจากครัวหลังบ้าน
ทั้งพริก ผักกาดขาว เสาวรส
เพราะชาวบ้านที่นี่มีอาชีพเป็นเกษตรกร
ว่างเว้นจากทำนาก็ปลูกผักสวนครัวส่งขายด้วยค่ะ
และนี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของการท่องเที่ยว
โฮมสเตย์บ้านท่าขันทองของที่นี่นะคะ

ชมวิวสองข้างทางดูวิถีของคนในชุมชน

ซึ่งถือว่าเป็นจุดขายนะคะที่เรียกนักท่องเที่ยว

เป็นอาชีพเสริมนอกเหนือจากการทำการเกษตรค่ะ
เรานั่งรถอีต๊อกชมสวนผลไม้เด็ดทานได้ตามใจ
หากมาเป็นหมู่คณะ ห้าถึงหก คน
เฉลี่ยคนละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสามร้อย บาท
แต่หากต้องการพักอย่างเดียวพร้อมอาหารเช้า

ชาวบ้านเนรมิตห้องพักภายในบ้าน
เป็นมาตรฐานโรงแรมทั่วไป
ระบบไฟที่สาธารณะนี่ทางกรมการท่องเที่ยวเขาก็มาช่วย
หรือป้ายบ้านโฮมสเตย์ป้ายฟาร์มสเตย์

ชาวบ้านไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในส่วนส่วนบางส่วน
ไฮไลท์ของที่นี่คือการล่องเรือกลางแม่น้ำโขง
ชมธรรมชาติริมฝั่งโขงไทยลาว สู่เกาะช้างตาย
ใช้เวลาเดินทางเพียง สิบห้า นาที
ชาวบ้านเตรียมหมูสามชั้นย่างกันตามแบบวิถีแบบชาวบ้าน
ที่ได้ทั้งสัมผัสธรรมชาติเรียนรู้วิถีชีวิต
และยังสร้างรายได้ให้ชุมชนเฉลี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อครอบครัว
การท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์นอกจากจะได้เรียนรู้ธรรมชาติ
ยังสร้างรายได้ให้ชุมชนเล็กๆ
สิริพักกมลไตรตึงตรีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน